ส่วนความคืบหน้าคดีหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีหมดสติถูกอุ้มออกไปจากผับในจังหวัดจันทบุรีนะครับก่อนจะถูกรุมโทรมจนเสียชีวิต
ล่าสุดญาติก็ยังคงติดใจเกี่ยวกับสาเหตุการตายที่แท้จริงนะครับ
แล้วก็สงสัยไปยังเพื่อนของผู้ตายที่ไปเที่ยวด้วยกันว่าหนีหายไปไหนหมด
และมีส่วนรู้เห็นกับกลุ่มผู้ต้องหาหรือไม่
โดยเพื่อนของผู้ตายได้ออกมาชี้แจงนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหา
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เห็นช่วงเวลาที่สองในสี่คนร้ายหามหญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีในสภาพหมดสติออกมาจากผับแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
สาวในกลุ่มผู้ต้องหาหยิบของใช้ของเหยื่อวิ่งตามไปด้วย เส้นทางจากภายในผับจนถึงที่จอดรถที่ผู้ต้องหาพาเหยื่อมาเป็นที่สนใจต่อผู้คนที่พบเห็น
แต่ไม่มีใครรู้สึกได้ถึงความผิดสังเกตแม้แต่ตำรวจที่เดินสวนทาง
ซึ่งหากมองผิวเผินไม่ต่างจากผู้ที่มีอาการมึนเมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แม้สามผู้ต้องหาปฏิเสธข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นที่อยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
อันมีลักษณะโทรมหญิงแต่ไม่ยอมรับว่าทำให้เหยื่อสาวถึงแก่ชีวิต
จึงต้องรอผลตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ถึงสาเหตุการตาย
ขณะที่ผู้ต้องหาอีกคนปฏิเสธร่วมข่มขืนเหยื่อแต่เป็นเจ้าของรถ
ขับพาผู้ต้องหาที่เหลือไปก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนพักพวก
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
และจากการตรวจสอบในโซเชียลมีเดียพบว่าผู้ต้องหารายนี้รู้จักกับเหยื่อผ่านทางเฟซบุ๊ก
ขณะที่ครอบครัวของเหยื่อยังติดใจถึงสาเหตุการตาย
ข้องใจที่เพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันกลับหายตัวตอนเกิดเหตุ
รวมทั้งเสียชีวิตมาแล้วหลายวันแต่ยังไม่มีเพื่อนติดต่อมา
คาดว่าอาจมีส่วนรู้เห็น
ที่เขาประคองน้องอะเชื่อ เพราะว่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขารู้จักกับกลุ่มพวกนั้นแต่ไม่สนิท ครับ ค่ะ แล้วเขา อาการของเขาอะในมุมมองของพี่นะอืม นิ่ง นิ่ง นิ่ง เหมือนเขาเนี่ยไปท่องบทมา ครับ นิ่งมาก
ก็คงจะเตรียมตัวไว้หลายวันแล้วล่ะตั้งสี่ก็น้องเกือบจะอาทิตย์แล้วน้องยังที่น้องเสีย ครับ

ถ้าผ่านตำรวจค่ะ ตำรวจมาถามว่าผู้ต้องหาอยากขอสมายาย ได้ไหม
ปอไม่ต้องขอฉันไม่ได้แบบว่าจะไม่ให้เอาไป
เพราะไม่ได้ทำฉันตายทำหลานฉันตายไปขอหลานฉัน
จนตอนนี้ก็ยืนยันว่า
ให้ขอ ถ้าขอไปขอศพ

มันโหดเหี้ยมเกินไป
ปมที่ยังค้างคาใจครอบครัวของเหยื่อ
โดยเฉพาะเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันได้ออกมาชี้แจง

กลุ่มผู้ต้องหาเข้ามาทักทาย

เนื่องจากหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหารู้จักกับผู้เสียชีวิต

ใช้วิธีแชทไปบอกผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นเรื่องปกติของกลุ่มเพื่อน
ที่จะแยกกันเดินทางกลับเวลามาเที่ยวผับ

แล้วน้องก็เลยเดินกลับมาที่โต๊ะค่ะ
แล้วหนูก็เลยประมาณตีหนึ่งห้าสิบห้า

แล้วหนูก็เลยตัดสินใจเดินออกไป

คดีนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรซับซ้อน
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้

ยังคงข้องใจในหลายประเด็น

แต่พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่หลงเหลือ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน